เอาในระหว่างที่เคารพทงชาติในโลกโซเชียลเอง

ที่มันมีเงาตกกระทบในแว่นตา

ใส่ชุดบิกินี่สีดำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปรากฏว่าได้คำตอบว่ามันคือกระติกนั่นแหละ
แล้วตอนอันนี้คือถ้าซูมเข้าไปในลูกตาเนี่ย

มันคือตัวกระติกเพราะกระติกถ่ายรูปนี้

กระติกว่าอย่างนั้น กระติกว่าอย่างนั้นเท็จจริงยังไงเราไม่รู้

ก็เรื่องของ อ่าเนี่ยเข้าไปดู ที่เวลาที่ว่าซูมเข้าไปเนี่ยนะ อ่าซูมเข้าไปอีกได้ไหม หรือไปแคปภาพไอ้น้ำแคปภาพ
บอกว่าทำไมเหมือนกับแว่นที่แถลงข่าว อ่าลองดู ค่ะ มันคือแว่นของกติกป่ะ คือแว่นของใคร
อันนี้ อ่า เมื่อวานนี้ วันที่คุณกติกกับคุณแซนเขามีการ มา
แถลงข่าว เขามีการใส่แว่นซึ่งรูปทรงลักษณะ คืออันเดียวกับอันนี้ ได้แค่นี้นะ
อันนี้เลย อะ เนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหมในที่มันสะท้อนออกมาเนี่ย
คนก็ถามว่าเป็นใคร เนี่ยนะฮะก็คือมันก็คือเขาบอกมันคือกติก
เนี่ยนะครับ แล้วก็แว่นอันเนี้ยเป็นแว่นของใคร อะแว่นของกติก
อืมนี่เขาบอกเป็นแว่นของกระติกเอง ก็เลยกระติกก็ที่ใส่ไปแถลงข่าว
แต่เขาบอกอย่างนี้สองคนนี้คุณก้องปิยะโทรอยู่ไล่นะ ฮะ
ไม่คือเขาบอกว่าสองคนนี้มันแลกแลกเสื้อผ้ากันใส่ตลอด อืม
เขาก็อยู่บ้านเดียวกันอะใช่ไหม เป็นเหมือนเพื่อนสาวกันอะ ใช่
ตัวเองอืมมันก็คือแว่นเดียวกันอันเดียวกันนั่นแหละ

ที่บอกว่าภาพสะท้อนในแว่นตาก็คือยืนยันว่าเป็นคุณกติกถูกไหมคะ
กระติกบอกแบบนั้น กระติกเขาว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็บอกว่าอะ
รองเท้าส้นสูงสรุปโมใส่รองเท้าส้นสูงหรือใส่อะไร
เป็นใส่รองเท้า รองเท้าแฟลตใช่ไหมคะรองเท้าแฟลตของผู้หญิงที่แบบไม่มีส้น
ใช่ไหมใช่ไม่ได้ใส่ส้นสูงไปค่ะเพราะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า
ในเรือใส่ส้นสูงไปนั่งทำธุระส่วนตัวมันทำได้เหรออะไรอย่างนี้
ใส่แตะนี่แต่ไม่ใช่รองเท้าคู่นี้นะคะ
เพราะรองเท้าคู่นี้เป็นของร้านอาหาร
คือร้านนี้ปกติเวลาเข้าไปเนี่ยค่ะเขาจะมีให้เปลี่ยนรองเท้าอยู่แล้ว
เขาก็จะมีรองเท้าหูหนีบแบบเนี้ยไว้ให้คนที่ไปทานอาหารทานข้าวที่ร้านก็จะต้องเปลี่ยนรองเท้า
อืมเนี่ยคือวันนั้นที่ที่ลงรถมาจะเห็นชัด อ๋อไม่ใช่ใส่ส้นสูง ไม่ใช่
ใส่รองเท้าอย่างนี้ คนคนคนคนแรกนี่คือเป็นกระติก
กติกใส่ส้นสูง อ่าแต่แตงโมอะไม่ใช่
เนี่ย แฟลตแบบมีแค่แบบแฟลตอะใส่เข้าไป อะอีกหนึ่งประเด็นต้องถามคุณหนุ่ม
เขาบอกว่าตอนนั้นจริงแล้วเนี่ยหลังจากที่แตงโมไปอย่างที่บอกว่าที่เขามีแชทหลุด
เขาออกมาแชทที่คุณเอามาโชว์ในรายการหลังจากที่แตงโมตกไปแล้วชั่วโมงกว่า
ถูกต้องไหมฮะเขาถึงบอกว่าไอ้แตงโมไปฉี่แล้วก็ตกไม่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้เพราะว่า
กลัวจะเสียเพราะว่า ไปฉี่หลังเรือแล้วก็ตกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีประเด็นเกิดขึ้นอะ
ว่ามันทำไมไม่บอกคนวะว่าไม่บอกเพื่อนไม่บอกคนสนิทว่าแตงโมตกอ่า
หมายความว่าไงนะ คือทำไมไม่บอกเพื่อนๆไม่แจ้งแม่ไม่แจ้งครอบครัวว่าทำไมแตงโมตกน้ำอะไรอย่างนี้
อืมเขาก็บอกเขาก็อย่างที่เขาบอกไปเลยที่เขาพูดเลยบอกว่า เขาคิดว่าตอนนั้นเขาเหมือนจะโทรตามแต่กู้ภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างที่เขาตอบไปไงว่าแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำนะ โอ้โหเป็นคำตอบที่แบบว่าหลายคนก็รู้สึกมากอะ
มันอยู่มันอยู่ที่คำพูดและการสื่อสารของเขาเนอะตอนที่เขาแบบเหมือนออกพูดออกสื่ออะ
อืม เรื่องนี้ก็คงจะไปอีกยาวอะนะฮะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าทางตำรวจมีการจะนำห้าคนนี้เข้าเครื่องจับเท็จถูกต้องไหมคะพี่
พรุ่งนี้ตำรวจก็เรียก สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่